คุณผู้ชมจำได้ไหมมีหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นนุ่มชัยหน้าที่เขาถ่ายภาพกับน้องควาย
แล้วควายยิ้มมาเออแล้วเขามีฉายาว่าพี่คล้าวสองพันสิบแปด
พอเป็นข่าวเป็นคราวไปพอย้อนกลับไปเขาบอกว่าเอ้าเขาขายไปแล้วอะ
ขายขายควายตัวนั้นเหรอคะ เออเขาไม่มีเงินอะเขารักษามันไว้ไม่ได้อะ
ทีนี้พอเป็นข่าวเป็นข่าวไปคนในโซเชียลเนี่ยใจดีมากอืม
ระดมเงินทุนให้พี่คร้าวคนนี้เอาเงินได้ไปแสนกว่าบาท
ไปถ่ายควายจนนั้นกลับคืนมาคุณผู้ชม
แล้วเขาสัญญาว่าเขาจะดูแลเจ้าทองคำหรือควายตัวนี้ตลอดไปและจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะฮะ
คราวที่เราพูดถึงคือนายสุรัตน์แพ่วเกรดอายุสามสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของฉายาพี่คร้าว สองพันสิบแปด นะเป็นชาวอำเภอเนินขาม
จังหวัดชายนาฏนำเงินที่มีชาวเน็ตระดมทุนให้หนึ่งแสนบาทเนี่ย
จ่ายค่าตัวไถ่ตัวเจ้าทองคำเจ้าทองคำเนี่ยมันเป็นควายยิ้มเก่ง
คุณผู้ชม พี่คราวคนนี้เขาชอบถ่ายรูปกับเจ้าทองคำแล้วมันก็ยิ้มจริง
คือลักษณะปากมันพออาจจะพอมันอ้าปากแง้มปากนิดนึง

ก็เป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนะฮะหลังจากที่ชาวเน็ตเขาช่วยกันระดมเงินทุน

ก็เป็นควายเพศผู้กลับคืนมาให้กับนายสุรัตน์
นายสุรัตน์หรือพี่คร้าวของเราประกาศเลย
จะยุติการรับบริจาคผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว

เงินพอแล้วนะ ไม่ต้องโอนไปแล้วค่ะ
ถ่ายชีวิตเจ้าทองคำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วคือพี่คร้าวเนี่ยเขาก็มีหนวดมันก็น่ารักดีอะ
มันก็ถ่ายคู่กันแล้วมันก็กลายเป็นแบบเออคนก็เห็นแล้วมันก็ใช่

นายสุรัตน์บอกว่าดีใจมากนะ

และเจ้าทองคำให้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
และบอกว่าได้รับมอบควายอีกสี่ตัว
มาจากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริด้วย
ยังได้รับขวัญรับของขวัญจากนายบุญเลิศ
การพักดีเป็นนายกอบตศุกร์เดือนห้านะ
ก็เป็นควายเพศเมียอีกหนึ่งตัว
โอ้โหทีนี้กลายเป็นคนดังในพื้นที่ไปเลย

เอาไปฟังเสียงพี่คร้าวของเราหน่อยฮะ
มีการมอบของขวัญให้เป็น อุปกรณ์ทั้งผสมเทียม
ที่ผมได้เข้าร่วมอบรม มาจากโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะครับ
ก็ได้รับอุปกรณ์มาสนับสนุนพร้อมเลย
แล้วก็พร้อมจะให้กระบือมาเพิ่มอีกสี่ตัว
ทองคำก็จะมีเพื่อนๆเยอะมากแล้วทีนี้ครับ
แน่นอนครับแล้วผมก็จะไม่คิดที่ไม่มีทางที่จะคิด
แล้วก็ขายเขาอย่างแน่นอนให้เขาอยู่นี่กับผม
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้เห็นอีกต่อไปครับ
แต่ผมก็จะทำให้ทุกคนไม่ให้ผิดหวังในตัวผม
ผมขอบคุณทุกคนที่มั่นใจแล้วก็เชื่อในตัวของผม
ผมจะกลับมายิ้มให้ทุกคนเห็นได้อีกครั้งครับ
จะสร้างความสุขให้ทุกคนแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับ

โอ้ยอยากไปเลยแล้วพี่เขายิ้มแบบ เออ
แล้วเขาพูดไปเขาก็ดีใจน้ำตาจะไหล
เขาบอกว่าเขาจะทำให้ทุกคนมีความสุข
คือมันกลายเป็นแบบว่าคนอยากเห็นเขากับเจ้าทองคำ

ก็จะเข้าไปในพื้นที่ไปถ่ายรูปกับเขา
เนี่ยพอดิฉันเห็นแบบนี้นะอยากจะไปรูปทองคำเลยอะ
ถูกต้องถูกต้องอย่าไปถ่ายรูปกับมัน

ถ้าเกิดคนผ่านไปแถวนี้ที่ชายนาฏนะฮะก็

ก็จะไปหาพี่ทองคำกับพี่คร้าวของเรานะฮะ

ครั้งนี้มีเพื่อนสนิทเจ้าของควายทองคำ
เป็นผู้ไปรับมอบเงินแทน
แล้วก็มีนายสงัดกิรติกุณธนาวัฒน์เลขานุการ

นายอภิชาติสุวรรณชัย

พร้อมด้วยประสูจัตว์อำเภอเนินขาม
และเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นสักขีพยาน
พร้อมทั้งทำการตรวจสุขภาพ

สมุดบันทึกประจำตัวสัตว์ให้ด้วย

แล้วก็อุปกรณ์ผสมเทียมให้กับนายสุรัตน์ด้วย

เลี้ยงควายให้มันเป็นฟาร์มเป็นฝูงให้มันเยอะ

ใช่ไหมคืออย่างบางทีเราชอบไปดูฟาร์มจราเข้

แล้วคนในชุมชนต้องช่วยกันทำให้พื้นที่ของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้

เพราะเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมนะคุณเรื่องของการท่องเที่ยวแบบ

ชุมชนที่เป็นหมู่บ้านต่างอะไรแบบนี้